คุณคุปตนันถึงกับกางร่มเข้ามาในสตูของเราเลย

นี่เช้านี้โอ้โหฝนตกทั่วกรุงเลยนะฮะ

ตอนที่ข่าวกีฬาคุณวรปัตรอ่านข่าวอยู่

แต่ถ้าดูจากจอตอนนี้ดิฉันห่วงคุณเป็นพิเศษเลย
คุณไปสาบานอะไรแถวไหนไว้ไหม?

ของเราเนี่ยมีพลังอำนาจพิเศษครับ เรียกมา

เดี๋ยวคุณจะให้คำตอบเรื่องของสภาพฟ้าฝน
แต่ขออนุญาตที่จะไปดูก่อนนะฮะ
ว่าเช้านี้มีฝนตกหนักที่ไหนบ้าง
มีรถติดที่ไหนบ้างจากการรายงานกันเข้ามา

พื้นที่แรกนี่นะคะอยู่ที่เทพารักษ์นะคะ
ก็ในโซนนี้มีน้ำขังแบบนี้
แล้วก็เป็นภาพถ่ายในช่วงเช้ามืดที่ผ่านมา
จะเห็นว่าฟ้ายังไม่สว่างเลยนะคะ
จากการสังเกตดูท่วมล้ออยู่ประมาณ สิบถึงสิบห้า เซนติเมตร

ซึ่งโซนตะวันออกเหมือนกันก็มีหลายพื้นที่นะคะพัฒนาการ
ตร ซอยแบริ่งมีน้ำรอการระบายเหมือนกัน
หลายพื้นที่นะฮะต่อแถวอุดมศุกร์หน่อยครับ

สุขุมวิทย์ร้อยสามโอ้โหกลายเป็นคลองและถนนสุขุมวิทย

มาดูเส้นลาดพร้าวหน่อยไหมคุณคุปตนัน

สัญจรบริเวณนักกล่าวก็ต้องเพิ่มความระวังหน่อยนะครับ
แล้วก็มีน้ำขังท่วมรอการระบายสองช่องทางการจราจร
โอ้โหคือลาดพร้าวเนี่ยถ้าเวลาท่วมทีนะติดหนักเป็นอมภาษณ์เหมือนกัน
ใครที่ผ่านรัชดาตอนเช้าผมก็เจอน้ำท่วมเหมือนกันโอ้โหรถแน่นเลยนะครับ
น้ำนี่ใครขับมอไซค์นี่ถึงหัวเข่าเลยนะฮะ
นี่ผมดูข้อมูลจากบกจรกองบังคับการตำรวจจราจรในพื้นที่กรุงเทพ
เห็นสีแดงเต็มเลยครับคุณผู้ชมลองเข้าไปเว็บไซต์นะฮะ
สีแดงในเส้นกรุงเทพมหานครเยอะเลยนะครับ
แล้วก็มีข่าวประกาศออกมานะฮะ
ว่าช่วงแปดโมงกว่านี้เองน้ำท่วมภายในอุโมงศรีอุดมนะครับ
มีรถเสียถนนนราธิวาสราชนครินนะครับ

น้ำท่วมถนนสุขุมวิทย์แยกปู่เจ้าสมิงพราย

แล้วก็แจ้งเบี่ยงการจราจรรามคำแหง๑๕๑ทับ๑
ซอยรามคำแหง๑๕๙ด้วย
คุณผู้ชมรายงานผ่านไลน์หน้าจอมาเยอะเหมือนกัน
เพราะว่าตอนนี้จากการตรวจสอบปริมาณน้ำฝนสูงสุดที่วัดได้ในแต่ละจุด
ตอนนี้บางนาสูงที่สุดความรุนแรงหนึ่งร้อยหกมิลลิเมตรต่อชั่วโมง

เขตวังทองหลางแปดสิบแปด มิลลิเมตรต่อชั่วโมง
ประเวทนะครับแปดสิบหกมิลลิเมตรต่อชั่วโมง
จุดต่อไปก็เป็นห้วยขวางนะครับลองลงมาก็เป็นพระขนง
ไปดูภาพแรกก่อนนะครับเป็นภาพถ่ายดาวเทียม
เป็นภาพถ่ายเรด้านะครับสถานการณ์ฝนล่าสุดปัจจุบันตอนนี้เนี่ยนะครับก็
เป็นกลุ่มฝนครับค่อยเคลื่อนตัวมาจากบริเวณปีกตะวันตก
ของกรุงเทพมหานครนะครับเข้าปกกลุ่มพื้นที่กรุงเทพมหานคร
ตั้งแต่ช่วงกลางดึกที่ผ่านมานะครับ
ก็ทำให้ปริมาณฝนนั้นมีการ
เลื่อนตัวเข้าปกคลุมอย่างต่อเนื่องนะครับ

ก็จะเข้าปกคลุมบริเวณนครปฐมนนทบุรีราชบุรีสมุทรสาครสมุทรสงครามนะครับ

กลุ่มฝนปกคลุมอยู่บริเวณบางบอนหนองแขมบางแคร์
ราชบุรณะบางขุนเทียนสมุทรปราการ
การว่าหลังจากนี้ก็จะอ่อนกำลังลงเรื่อยนะครับ

ก็มีโอกาสที่จะตกปล่อยตลอดทั้งวันไปเรื่อย

หนาวครั้งนี้จะเป็นหนาวที่มาพร้อมกับฝน
หนาวที่พับหม่นหน่อยหนึ่ง

การ อธิบายในรูปแบบของกราฟิกกันนะครับ ซึ่ง ก่อนหน้านี้เนี่ยอย่างที่บอกไปก็คือเรื่องของกลุ่มฝนมีการ ก่อตัวอยู่กลุ่มหนึ่งแถวๆบริเวณทางตอนบนของไทยแถวๆ ภาคอีสานแถวๆบริเวณ ฮ่องกงไต้หวันแถวๆนั้นนะครับครับ ค่ะครับครับ

แผ่กำลังลงมาของบริเวณความกดอากาศสูง

ก็มาปกกลุ่มในพื้นที่กรุงเทพ

จุดที่ต้องระวังต่อไปก็คือในบริเวณพื้นที่ภาคใต้
เพราะว่ากำลังของอากาศหนาวค่อนข้างแรงละทีเดียวนะครับ

แน่นอนครับฝนที่ตกหนักแบบนี้

ก็จะทำให้บริเวณพื้นที่ภาคอีสานตอนล่างภาค

คลื่นลมบริเวณฝั่งอ่าวไทยอันดามันก็สูง สองถึงสาม เมตรนะครับ

ใครที่จะเดินเรือต้องเพิ่มความระมัดระวังเป็นพิเศษ
ทีนี้เดี๋ยวมาดูกันว่าครั้งนี้จะทำให้อุณหภูมิหนาวเย็นแค่ไหน
ว่ามีทั้งหนาวแล้วก็มีฝนตกด้วยนะครับ
ก็พบว่าในพื้นที่ภาคอีสานจะเป็นจุดแรกที่จะได้สัมผัสอากาศหนาวเย็นนะครับ
ก็คาดการณ์ว่าจะทำให้บริเวณดังกล่าวมีอุณหภูมิลดต่ำลงไปจากเดิมหกถึงแปดองศาเซลเซียส
งั้นถามนิดนึงวันเด็กตกลงจะฝนตกหรือว่าจะหนาว
ก็อย่างที่บอกไปอีสานเนี่ยหกถึงแปดแน่นอนลดลงนะครับจากจากเดิมนะครับส่วนเนื้อ
ส่วนภาคอื่นก็ สองถึงสี่ องศาเซลเซียต

เผื่อใครเขาจะเตรียมตัวไปเที่ยวกัน นะครับ